ท่านผู้ชมครับการหลอกลวงบนโลกออนไลน์เนี่ยมันมีสารพัดรูปแบบ

หนึ่งในนั้นก็คือการใช้รูปปลอมเรียกว่าไม่ตรงปก

เอารูปคนหล่อคนสวยมาแทนเราแล้วก็เอาไปหลอกชาวบ้านเขา

อันนี้ต้องชื่นชมเขานะที่เขากล้าเปิดเผยตัวเอง
เปิดเผยเรื่องราวเพื่อเตือนภัยคนอื่น
เขาบอกว่าใครจะว่าเขา โง่ใจง่ายถูกหลอกง่ายก็ไม่เป็นไร
แต่เขาต้องเปิดเผยเรื่องนี้ให้คนอื่นระวังตัว

ผู้หญิงคนนี้บอกไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ
ว่าเธอก็ถูกเอารูปไปใช้โดยไม่รู้ตัวเหมือนกัน
เธอมีตัวตนจริงแล้วเธอแจ้งความไว้แล้วตอนนี้
แจ้งความแล้วนะครับเดี๋ยวรูปของคนที่เป็นมิจฉาชีพ

แต่เอาเป็นว่าผู้ชายคนนี้ได้เปิดเผย
โพสต์เรื่องราวว่าเขาถูกผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงที่ใช้รูปโปรไฟล์นี้
ไปเอารูปคนอื่นมาใช้เป็นรูปโปรไฟล์
หลอกเงินเข้าไปสองล้านกว่าบาทนะ
มันเริ่มต้นมาตั้งแต่ปีสองห้าหกศูนย์นะครับ

วันนี้เราก็ได้เจอนะฮะทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ตามไปเจอเขาเขาก็ยินดีให้ข้อมูลนะฮะ

ผู้ชายคนที่ใส่เป้เนี่ยนะครับที่เปิดเผยเรื่องราวเพื่อเตือนภัยคนอื่นนะครับ
บอกว่ารู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อใบปอ
ผ่านทางแอปพลิเคชันไลน์คุยกันจนสนิทสนม
เหมือนกับจะเป็นแฟนกันอะ ตั้งแต่ต้นปีหกศูนย์นะ ค่ะ
แต่ว่าเป็นแฟนกันทางไลน์นะไม่เคยเจอหน้าเลยนะ
ตลอดเวลาที่คุยกันไม่เคยเจอหน้าเลย
เจอแต่ภาพหน้าตาของสาวสวยที่เขาตกหลุมรัก

แต่เขาหลงรักเพราะว่าผู้หญิงคนนี้คุยดีกับเขามากเลยนะ
โทรหาเขาเช้ากลางวันเย็นกลางคืน
ทำงานเหนื่อยไหมคอยถามแบบนี้

ใช่เขาบอกว่าโอ้โหเขาไม่เคยมีใครมาดีกับเขาแบบนี้

แม้จะไม่เคยเจอตัวเป็นเลย

หลังจากนั้นใบปอก็เริ่มแล้ว

บอกว่ายายเสียไม่มีเงินค่าทำศพ
แล้วก็ขอเรื่อยมาอ้างสารพัด

กู้เงินนอกระบบถูกตามทวงหนี้
ต้องหนีหนี้บ้าง สุดท้ายเขาก็ พยายามขอเจอหน้าแต่ก็ไม่เคยเจอ
บ่ายเบียงผิดนัดเรื่อยมา จนครั้งสุดท้ายที่เชื่อว่าถูกหลอกเนี่ยนะ
ก็คือใบปออ้างว่าต้องเอารถเก๋งไปขายฝากราคาแปดหมื่นบาท
ก็ต้องรวมเงินไปให้เพื่อจะนัดไปรับรถอะไรพวกนี้ที่ชะอำ
เขากะว่าโอ้โหคราวนี้ต้องเจอแน่ ได้เจอหน้าใบปอแน่
โอนเงินอะไรไปให้แล้วแล้วก็บอกขอโทษรถเสียต้องโอนค่าลากรถค่าซ่อมไปให้อีกหมื่นกว่าบาท โอ้โห
ถูกหลอกให้โอนเงินมาหลายครั้งหลายหนโดยตลอด
เขาก็เลยลองไปเอาสลิปทั้งหมดที่โอนให้ใบปอตั้งแต่ปีหกศูนย์จนถึงปัจจุบันนะ
เอาสลิปมาไล่ดูนะนี่ครับบวกดู
คุณเขียนมาสอน บวกไปบวกมาครั้งละมากละน้อยก็แล้วแต่ สองล้านสามแสนบาท
โอ้โห สองปี
บางทีโอนไปทีละหน่อยทีละหน่อยมันไม่ทันคิดนะว่าเยอะแล้วขนาดไหนเนอะ
มารวมรวมแล้วเนี่ย อ่าอย่างเรื่องรถแปดหมื่นอย่างเงี้ย
โอ้โห สองล้านสามแสนบาทเขาก็เลยแบบนี่มิจฉาชีพแน่
นะก็เลยไปสืบสืบจนรู้ว่าผู้หญิงในภาพ ไม่ใช่ใบปอตัวจริงนะฮะ ค่ะ
ปอที่คุยกันมาเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาก็ถูกเอาภาพมาใช้เหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวดูจริงฮะเขาไปตามจนเจอว่า
ตัวจริงของใบปอคือผู้หญิงคนนี้

เขาก็เลยต้องไปแจ้งความกับตำรวจสอนอพลับพลาชัยสองนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งตำรวจนะครับตอนนี้เขาก็กำลังเริ่มสืบสวนสอบสวนแล้ว
แต่เดี๋ยวไปฟังก่อน ว่าพ่อหนุ่มคนนี้เขาบอกยังไงไว้บ้าง
ให้ความสำคัญกับเราอะ มันมันเหมือนว่าเออ
เราถูก take care เพราะว่าเราไม่เคยถูก take care แบบนี้มาก่อนเลยไง
ไม่เคยถูก take care แบบนี้เขาโทรมาหาแบบโทรมาคุยอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันก็เอกใจแหละพอมานัดเจอครั้งที่สองเนี่ย
มาสะกิดใจแล้วว่าไม่ใช่ประมาณอีกสี่เดือนต่อมา
ประมาณสามเดือนสี่เดือนเนี่ยนัดเจอครั้งที่สอง

ก็ไม่มาอีกสองครั้งสามครั้งเพื่อนบอกว่าเพื่อนแบบเหมือนแบบมาสะกิดให้เราตื่นอะ
มึงไม่ใช่แล้ว แบบนี้มันไม่ใช่แล้วมึงมันมึงโดนหลอกแล้ว
ผมก็อ่านนะในโซเชียลว่าเออเฮ้ยทำไมถึงยอมโง่
ผมก็ยอมรับว่าเออโง่แหละ โอนไปขนาดมากมายขนาดนี้
แต่มันไม่ใช่ความเป็นมาคือ ผมเนี่ย ตั้ง มามาสะกิดเนี่ยรอบสองแล้ว
ตั้งแต่รอบสองเริ่มเก็บหลักฐานเริ่มแบบหาข้อมูล
พยายามไปยื่นกับตำรวจหลายครั้งนะ แต่เขาไม่รับคดีผม
แต่ว่าตอนนี้แจ้งตำรวจแล้วนะครับตำรวจรับแจ้งความ
และสนพระพลาชัยสองนะครับฟ้องเป็นคดีอาญาไว้นะครับ
เอาผิดกับผู้หญิงที่มีชื่อนามสกุลตามที่โอนเงินไปให้
คือนางสาวนิธิวันเรืองทิพพวัน ถ้าบัญชีนี้ท่านก็ถูกหลอกเหมือนกันเนี่ย
ก็ต้องมาหาตำรวจสอนอพระพลาชัยสองนะครับแต่เขาก็ลองไปสืบประวัติอะไรดูเนี่ย
พบว่าใบปอตัวจริงน่าจะคือคนนี้ แต่ยังไงก็เดี๋ยวปิดหน้าไว้ก่อนแล้ว อืม
เผื่อเขาจะบอกว่าเขาก็ไม่ใช่เหมือนกันอีกนะเนี่ยฮะสองล้านสามแสนบาทนะครับ
ตำรวจนะครับพันตำรวจตรีกังวานโคตวงสารวัตรสอบสวนสอนอพระพลาชัยสองบอกว่า
เบื้องต้นทางผู้เสียหายก็ได้ยื่นฟ้องต่อสารอาญากรุงเทพใต้ด้วย
ในข้อหานำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็ข้อหาช่อโกงนะครับ
สารอาญากรุงเทพใต้ออกหมายนัดไต่สวนมูลฟ้องเก้ากันยายน
ส่วนทางตำรวจนะครับพนักงานสอบสวนได้รวบรวมหลักฐานการโอนเงินของผู้เสียหาย
เพื่อเอาไปยื่นต่อธนาคารให้อายัดบัญชีของนางสาวนิธิวันเรืองทิพวันเอาไว้แล้ว
เพราะถือว่าเป็นบัญชีที่ได้รับโอนเงินไปแล้วก็เกิดความเสียหายต่อคนอื่น
และไม่ได้มีแค่พ่อหนุ่มคนนี้เพียงคนเดียว ใช่
มีคนอื่นอีกนะครับที่ตกเป็นเหยื่อไม่ใช่แค่ผู้ชายด้วยนะ
ผู้หญิงเนี่ยนะครับอย่างผู้หญิงคนหนึ่ง
เธอบอกว่าเธอโดนโกงเงินเป็นค่าแชร์โกงไปเจ็ดหมื่นกว่าบาท
มีการนัดคืนเงินหลายรอบสุดท้ายใบปอก็เบี้ยว
ผู้หญิงคนนี้บอกว่า เธอเนี่ย เป็นกุญแจสำคัญในการฉีกหน้ากากสาวใบปอ
หลังจากรู้ว่าถูกโกงก็เริ่มตามสื่อประวัติจากโซเชียลมีเดีย
มารู้ว่าใบปอแล้วเป็นเพียงลูกจ้างร้านขายข้าวมันไก่
แล้วก็มาหลอกทุกคนนะว่าเป็นเจ้าของร้านข้าวมันไก่
มีธุรกิจขายตุ๊กตาปล่อยเงินกู้
ซึ่งทั้งหมดเป็นเรื่องลวงโลกทั้งหมดที่คนที่ชื่อใบปอกุขึ้นมา
เขาพูดน่าเชื่อถือค่ะเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของร้านข้าวมันไก่
เป็นเจ้าของร้านทำตุ๊กตาแล้วก็มีปล่อยเงินกู้ที่ตลาดอะไรอย่างนี้
หนูเลยติดต่อไปที่ชะอำซึ่งเขาบอกว่าพี่คนนั้นเป็นลูกจ้างเขา
เป็นลูกน้องเขาแต่เขาเป็นเจ้าของร้าน
ซึ่งตัวใบปอนี่แหละเป็นลูกจ้างเป็นคนล้างจาน
ตั้งแต่เขาโกงหนูหนูก็หาหาชื่อจริงเขาค่ะในเฟสในทวิตเตอร์ในอินสตาแกรม
แล้วหนูก็แฮสแท็กชื่อเขานามสกุลเขาหน้าเฟส
แล้วก็ทักมาว่าเหมือนกับหนูแฮสแท็กแล้วหนูก็แบบทวงเงินอย่างนี้ค่ะ
พี่ ก็เลยให้แท็กว่าทักมาว่าหนูอะได้เงินคืนหรือยัง
หนูก็บอกว่ายังค่ะพี่เป็นอะไรกับเขาเหรอพี่ก็เลยเล่าเรื่องของให้ฟังค่ะ
นี่ค่ะผู้เสียหายคนนี้บอกว่าสืบจนรู้ว่าใบปอเป็นลูกจ้างร้านขายข้าวมันไก่
ทีมข่าวของเราก็ตามไปถึงร้านขายข้าวมันไก่

เจ้าของร้านขายข้าวมันไก่ก็โดนหลอกเหมือนกัน
โดนหลอกเช่นเดียวกันค่ะ นายสงวนหงสาอายุยี่สิบเก้าปีหรือเปิ้ลเป็นเจ้าของร้านข้าวมันไก่ ครับ
บอกว่าเสียเงินให้กับใบปอคนนี้หนึ่งแสนสามหมื่นบาทแล้วนะ

อยู่ที่ชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะเพราะว่าเธอมาเป็นลูกจ้างของร้านขายข้าวมันไก่ร้านนี้
มาทำงานได้เดือนที่สอง เดือนที่สามเริ่มแล้ว ใบปอเริ่มอวดแล้ว ครับ
พ่อแม่เป็นคนรวยนะอวดเจ้าของร้านขายข้าวมันไก่ อ่า
จริงแล้วพ่อแม่หนูรวยนะมีที่ดินมีสมบัติเยอะเลย
ก็พยายามจะคุยพยายามจะสนิทกับเจ้าของร้านขายข้าวมันไก่
เจ้าของร้านเขาบอกว่าเขาก็ไว้ใจเพราะว่าใบปอทำงานอยู่ที่ร้านก็ขยันขันแข็งนะ
ทีนี้แหละสักสามเดือนไลน์เริ่มออกเริ่มยืมเงิน
เริ่มจากหลักพัน กลายเป็นหลักหมื่น กลายเป็นชวนเล่นแชร์ อืมอื
ทีนี้โดนเบี้ยวค่ะแล้วก็มารู้ทีหลังว่าไปแอบอ้างกับคนอื่น
เป็นเจ้าของร้านขายข้าวมันไก่แล้วก็ไปบอกว่าตัวเจ้าของร้าน
กับน้องสาวเจ้าของร้านเป็นแค่ลูกจ้าง เจ้าของร้านเขาบอกโอ้โห อืม
เสียใจมากที่อุตส่าห์ไว้ใจเชื่อคนง่ายเกินไปจริง
เรื่องนี้ก็อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์กับทุกคนนะคะ
ทีแรกก็ เริ่มจากเท่าไหร่ เริ่มจาก อะไรอะไร หลักพันหรือหลัก
เริ่มจากหลักพันก่อนค่ะหลักพันนะคะ

ก็แรกเราก็ไม่เอกใจอะไรเพราะเขาอยู่ในร้านเรา

เขาจะบอกเขาก็จะบอกว่าอ่าเนี่ยไม่ทำงานก็ได้เพราะว่าแม่ก็ส่งตังค์ให้ตลอด
อย่างนี้ค่ะแล้วก็แบบเออมีที่ขายมีมีสินทรัพย์ในธนาคาร
อย่างนั้นอย่างนี้พยายามที่จะหาจุดอ่อนของของพวกเราสองพี่น้อง
ก็คือว่าต้องการอะไรต้องการเก็บเงินแบบไหน
ต้องการแบบสมมุติว่าอยากเก็บเงินใช่ไหมเล่นแชร์กับเราไหม
เรามีมือแชร์ที่ดีนะโอเคใช้ได้เลยแหละไม่โกง
เราก็ลองเล่นดูรอบแรกก็ได้ รอบที่สองก็ผัด
รอบที่สามก็ผัดจนรอบที่สี่ก็หายไปเลย
เนี่ยก็คือหลอกเขาไปทั่วหลอกไปเรื่อยอะ
ลายนี้นี่แสนสาม เออจากน้อยไปหามาก
เริ่มจากพันเป็นหมื่นเนี่ยจนรวมแล้วเป็นแสนเนี่ย
ทีนี้ค่ะเรามาดูภาพสาวสวยที่ใบปอแอบอ้าง
นำไปใช้เพื่อหลอกคนอื่นเนี่ยนะคะ
ภาพนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปเขามีตัวตนจริง
เขารู้ตัวแล้วแล้วเขาก็แจ้งความแล้ว
สาวสวยในภาพนี้ตัวจริงชื่อว่านางสาวจารุภา
ผาขาวบวชอายุยี่สิบห้าปีหรือคุณจี
ตอนนี้รู้ตัวแล้วว่าถูกนำรูปไปแอบอ้าง
ก็ได้ให้ข้อมูลกับทางเพจบิ๊กเรียนที่นำเรื่องนี้มาเผยแพร่นะคะ
เขาก็บอกว่ารู้ข่าวจากเพื่อนค่ะ
ส่งรูปมาให้ดูเขาตกใจมาก
เพราะว่าถูกเอาภาพจากเฟซบุ๊คส่วนตัวไปใช้
เพื่อไปหลอกคนอื่นนะคะแล้วก็คนเสียหายเป็นล้านล้านเนี่ยนะ
คุณจีบอกว่าไม่ได้รู้จักอะไรกับใบปอเลย
ก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สอนอประชาชื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ตรวจสอบไปเนี่ยยังมีอีกหลายคนนะฮะ
ไม่ใช่แค่ที่เราตามเจอนะหกคนนะตำรวจบอกไม่ต่ำกว่าหกนะครับ ที่ถูก ใช่ค่ะ
คนที่อ้างตัวชื่อใบปอเนี่ยหลอกเงินเอาไป
คือรวมแล้วแค่ไลน์ของพ่อหนุ่มที่เปิดเผยนี่ก็สองล้าน
สงสารพ่อหนุ่มที่เสียเงินเป็นล้านล้านสองล้านกว่าบาท

แต่ถ้าใครมายืมเงินอีกเนี่ยเขาใจดีมากนะ

จะให้แต่ต้องมีหลักฐานเป็นรายลักษณอักษร